ยังคงยิงประตูได้เป็นกรอบเป็นกรรมก่อนจะกลับมาฝึกซ้อมกับทีมชาติชุดใหญ่ครับ
ว่าวัยเพียงแค่สิบเจ็ดนะครับลงเตะเกมชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือก
เอาชนะหมู่เกาะนอเทิร์นมาเรน่า
ต่อศูนย์นะครับก็เป็นสถิติยิงประตูสูงสุด
ในชิงแชมป์เอเชียรอบคันเลือกของรุ่นนี้เป็นอันดับที่สามนะครับ
ซึ่งสุพนัททำห้าประตูเกมแรกยิงไปสี่นะครับรวมเป็นเก้า
เกมต่อไปจะพบกับกัมพูชาเจ้าภาพแปดพฤศจิกายนนี้
และหลังจบเกมที่ชนะ นอตเทิร์นมาเรน่าสุพนัทนะครับ
ได้บินกลับมาไทยเพื่อเตรียมเข้าแคมป์ซ้อมกับชุดใหญ่
ในวันที่แปดพฤศจิกายนในการทำศึกบอลโลกรอบคัดเลือก
ที่จะบุกไปเยือนมาเลเซียและเวียดนามวันที่ สิบสี่ และ สิบเก้า พฤศจิกายนต่อครับ
ไปดูทีมไทยชุดซีเกมที่ฟิลิปปินส์ครับประกาศ ยี่สิบสี่ นักเตะ
โดยมีชื่อผู้เล่นจากทีมชุดใหญ่อย่างสุภาชัยสุภโชคเอกณิต
และสุพนัทเหมือนตานะครับตามคาดเลยทั้งสี่คนก็จะตามมาสมทบกับทีมชุดนี้
ภายหลังหลังจากที่ตัดตัวเหลือยี่สิบคนสุดท้ายนะครับ
และวันที่ยี่สิบสามพฤศจิกายนนักเตะรวมทั้งสตาร์ฟโค้ช
จะเดินทางไปที่ฟิลิปปินส์เพื่อลุยศึกซีเกมต่อครับ
ทีมซีเกมชุดนี้มีผู้เล่นนะครับที่เคยถูกอากิระนิชโนเรียกไปซ้อมกับชุดใหญ่
นอกเหนือจากสี่คนที่ติดไปแล้วนะครับมีพัชรพลอินทนีอานนท์อมรเลิศศักดิ
แล้วก็เจริญศักดิ์วงกรถือว่าเป็นซีเกมชุดที่สมบูรณ์จริงครับ
แล้วก็ห้ามพลาดนะครับก่อนเชียร์ซีเกมเนี่ยดูชุดใหญ่สองเกมสำคัญนะครับ
เราจะเข้าหรือไม่เข้ารอบต้องผ่านไปให้ได้นะครับบุกไปเยือนมาเลเซียที่บูกิจจาริวครับ
สิบสี่ พฤศจิกายนพฤหัสหน้านะครับไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดในเวลาทุ่มสิบนาที
เริ่มแข่งขันทุ่มสี่สิบห้านาทีครับแล้วก็อีกหนึ่งเกมนะครับ
บุกไปเยือนเวียดนามต่อที่บีดิงสเตดียมครับไทยรัฐทีวียิงสดในเวลาทุ่มครึ่ง
เริ่มแข่งขันสองทุ่มทั้งสองนัด
เหนือจากดูทีวีแล้วก็ติดตามได้นะครับ